ขีดเส้นใต้เมืองไทยในวันนี้เราก็ยังคงต้องพูดถึงเรื่องเดียวกันที่คนทั้งประเทศให้ความสนใจ
รวมถึงทั้งที่ต่างประเทศก็ร่วมส่งแรงใจมาเพื่อที่จะช่วยให้สิบสามชีวิตเนี่ย
รอดปลอดภัยออกมาจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนให้ได้นะคะ
ไปติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายเลยค่ะ

นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งในรอบชีวิตของการทำข่าว สี่สิบ กว่าปีของผม
ที่ได้เห็นหัวจิตหัวใจของผู้คนทั้งประเทศ พุ่งเป้าไปที่เรื่องเดียวกัน
ตื่นเช้าขึ้นมาคนก็อยากรู้ข่าวว่า เจอ สิบสาม ชีวิตนั่นหรือยัง
ทำงานทำงานอยู่ก็คอยดูไลน์
คอยเช็คข่าวว่าเจอหรือยัง
มาจนถึงป่านนี้เที่ยงสิบเจ็ดนาที

แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้เห็นและได้ปรากฏก็คือว่า
มีการสรุปข่าวเป็นระยะระยะ
เกือบทุกช่องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
ฉะนั้นขีดเส้นใต้วันนี้ขอสรุปย้อนหลังไปอีกทีหนึ่ง
สองการทำงานของหน่วยซีล ที่ บอกกันว่า ได้เข้าไปถึงที่เรียกว่าหาดพัทยาแล้วแต่ไม่เจอเด็ก
เมื่อกี้คุณทัศนัยโคตรทองก็ยืนยันว่า
พลเรือตรีอภากร ออกมาบอกว่ายังไปไม่ถึงจุดนั้น
ถัดมา ตอนนี้หน่วยซีนเขาปรับวิธีการทำงานใหม่แล้วครับ
ของเดิมเนี่ย เข้าเข้าออกออก
เพราะว่าต้องคำนึงถึงออกซิเจนมีพอหรือไม่พอ
แต่ตอนไปนี้ตอนนี้ของใหม่ เขาส่งเข้าไปอยู่ข้างในหนึ่งชุด
ปักหลักรออยู่ข้างใน แล้วก็มีทีมเสริมที่จะต้องเข้าเข้าออกออก
มาเปลี่ยนออกซิเจนแทน
นี่เขาก็ปรับวิธีการทำงานแล้วเขาทำอย่างเต็มที่ต่อเนื่อง

มีความคาดหวังว่าการปักหลักรออยู่ข้างในอย่างนั้นเนี่ย
จะมีประสิทธิภาพมากกว่า
ถอยเข้าถอยออกอย่างที่ผ่านมา
การปฏิบัติการทั้งคืนของหน่วยซีนและหน่วยงานอื่น
ถ้าใครที่เห็นในโทรทัศน์
คนที่ทำไหวทำสนฉุดใจขาดดิ้น

คนที่ทำไม่ไหวได้เห็นภาพ

ขอแค่ให้หัวได้มีที่อะไรพิงหน่อยหนึ่ง
ตัวนั้นอยู่ในโครนแล้วก็หลับได้

นี่เป็นการรวมพลรวมพลังกันมากที่สุด
ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ผมเห็นมา

มีใครมีคนที่มีศักยภาพ

หน่วยงานไหนมีเครื่องไม้เครื่องมือ ขอให้บอกมาว่าต้องการอะไร
ทุกหน่วยส่งไปอำนวยความสะดวกหมด
เครื่องสูบน้ำระดมกันไปอย่างเต็มที่
แม้กระทั่งกอทมก็ส่งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ไปแล้ว
ขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ไปแล้วถึงแล้ว
ท่อสูบน้ำที่เราไม่เคยเห็นว่าต่อกันยาวตั้ง สามสี่ กิโลเมตร
ก็ได้เห็นในคราวนี้ ก็ได้เห็นในคราวนี้ว่าท่อมันต่อยาวถึงขนาดนั้นได้
ทำกันทุกอย่าง เครื่องสูบน้ำสำคัญมาก
เพราะฝนตกแล้วน้ำก็เป็นอุปสรรค
แทนที่เมื่อเช้านี้จะบินสำรวจได้ ก็ไม่ได้

ถึงบินสำรวจได้สภาพอากาศที่เป็นอยู่อย่างนั้นเนี่ย
ขืนไปจ่ออยู่ปากโพรง เกิดอุบัติเหตุได้
ฉะนั้นยังบินไม่ได้
แต่โชคดีที่คุณทัศนัยรายงานว่าตอนนี้ฝนเริ่ม
หยุดตกแล้วก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีครับ
มีข่าวอื่นอีกเช่น
โรนดำน้ำหุ่นยนต์ตะลุยถ้ำ
นี่เป็นหัวข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้
โรนดำน้ำกับหุ่นยนต์เนี่ย
น่าจะเป็นของสถาบันการศึกษา

ทบตำรวจมหาดไทยพรึบ
ที่จริงไม่เฉพาะหน่วยงานที่ว่านี้หรอกครับ
เอาเป็นว่าตอนนี้เกือบทุกหน่วยงาน

ที่จะทำยังไงช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตนี้ให้ออกมา
การเร่งสูบน้ำออกนี่เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับ
เพราะว่าน้ำคือปัญหาใหญ่ที่สุดของการลุยเข้าไปค้นหา

น้ำมันเอ่อชนเพดานถ้ำ

แค่ตัวคนรอดได้นี่ก็ยังลำบาก
แล้วไหนจะมีอุปกรณ์เครื่องช่วยเหลือเข้าไปอีก
ไม่ระวังไม่ชำนาญคนที่เข้าไปช่วยก็จะเจอปัญหา
เราไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนขึ้นมาอีก
ฉะนั้นตอนนี้ที่คาดหวังได้ก็คือว่า
มีการสูบน้ำกันทั้งคืน
ถามมาว่าวันนี้จะเอายังไงต่อ
วันนี้เฮลิคอปเตอร์กำลังจะขึ้นได้
ทีมเดินเท้าสำรวจจากเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน
ของตชดของนักสำรวจถ้ำมาแล้วครับ
ทีมดำน้ำที่คุณทัศนัยรายงานเมื่อกี้
จากต่างประเทศที่มีเชี่ยวชาญโดยเฉพาะ
กำลังจะบินมาถึงหกโมงเย็น
นี่เป็นเรื่องที่โลกทั้งโลกกำลังโฟกัสจับตาดู
สื่อมวลชน หนังสือพิมพ์โทรทัศน์ ดัง

ก็แปลว่าข่าวที่คล้ายข่าวต้นชั่วโมงของเราเป็นระยะระยะ
ประเทศไทยถูกจับตามองเรื่องนี้มากว่า
ชีวิตของคนสิบสามคนจะช่วยออกมาได้ยังไง
พ่อแม่คนเป็นพ่อแม่ก็สะเทือนใจกันไปหมด
ถามว่าความหวังมีแค่ไหน
ถ้าฟังจาก ท่านรัฐมนตรีมหาดไทยท่านมีความหวัง

เพราะเมื่อวานนี้มีเด็กในทีมฟุตบอลคนหนึ่ง

เด็กคนนี้มาบอกว่าทีมฟุตบอลชุดนี้
เคยเข้าไปในถ้ำแล้วหลายครั้ง

โค้ชจะทำเครื่องหมายพ่นไว้เข้ามาทางนี้ออกทางนี้
ฉะนั้นโดยศักยภาพของความเป็นนักกีฬา
นักฟุตบอล แล้วก็โค้ชสามารถจะดูแลได้
เป็นความหวังว่าเด็กยังอยู่
หมอเขาบอกว่าคนเราอดน้ำได้
วันไม่เป็นไรแล้วยกตัวอย่างในอดีต

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าในอดีตปีสองเก้า สามสิบปีมาแล้ว
มีคนติดอยู่ในถ้ำเจ็ดวันเจ็ดคืน

มีข้อมูลว่าคนที่ติดอยู่ในถ้ำแบบนี้
ในต่างประเทศอยู่ได้สิบกว่าวัน
ไม่มีอาหารทานอยู่ได้ขอให้มีน้ำ
ฉะนั้นนี่เป็นความหวัง
เป็นความหวังของคนไทย
และคนทั้งโลกที่ติดตามเรื่องนี้ว่า
จะรอดได้ จะรอดได้
ตอนนี้ก็ได้แต่ภาวนากันเท่านั้นแหละครับ
สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่
ผมคิดว่า หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่
อยู่ในสภาวะที่เฝ้าคอยแบบนั้น
เมื่อคืนนี้ดูโทรทัศน์ช่องหนึ่ง
ไปถามแม่ ไปถามคนเป็นแม่
คนเป็นแม่ตอบคำถามหลายเรื่อง

แม่เข่าสุดผุดลุกแล้วผุดนั่ง
มีความหวังกับการรอพ่อทูลหัว
น้ำตาแห้ง เกลอะเบ้าตาที่พร่ามัว
แม่สุดตัวจ้องปากถ้ำพร่ำขอพร
หัวใจแม่ยังเต้นได้เพราะเฝ้ารอ
เลือดสูบฉีดเลี้ยงหล่ออย่างอ่อน
แม่ทุ่มเทฟูมฟักเจ้านักบอล
จะหนาวเย็นหรือรุ่มร้อน

ขอฝากความหวังมาถึงคนเป็นม่อคนเป็นพ่อและเป็นแม่ทุกคนครับ

คุณมิ้นครับคุณบุ๊คครับ
มั่นใจในฉันสิ

น้ำหรือลุยไฟ ฉันไม่ยอมไปมั่นใจในรักเรา
ชื่อในรักเราเส้นทางนี้ยังยาวไกลแม้มันอันตรายจะมีฉันคุ้มครองเธอกับสิ่งที่รอ

ภาวนาให้ทุกคนนั้นรอดชีวิตนะครับ